เป็นเรื่องใหญ่นะฮะอาจจะเฉาในวงการสงฆ์อีกแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะ
เพราะว่าชาวบ้านญาติโยมบอกว่ามีหลักฐานเด็ดชี้ให้เห็นชัดเลยว่าพระรูปหนึ่งเนี่ย
มั่วกับศรีกา และก็พระรูปนี้ก็ขโมยเงินวัดด้วยเงินในตู้บริจาคนะคุณ
เอาเหล็กแหลมเคลียร์เพื่อจะเอาเงินออกมา
กลายเป็นประเด็นฮะนี่เสื่อมผ้าเหลืองพระสุดเฉาเสพเมถุนลักเงินวัด
ดูไหมฮะอยากดูหลักฐานไหม มีภาพมีคลิปบางส่วนที่ชาวบ้านญาติโยมเนี่ยเอาออกมาเปิดเผย อยากดูหลักฐาน
นี่ คลิป คลิปนี้ก่อนเขาบอกว่าอยู่ใกล้กับสีกานี่ ทำอะไรกันนะคะ
เอามือลูบศรีกาอะไรแบบนี้เหมือนจะทำพิธีอะไรบางอย่าง
แต่อยู่กันแบบสองต่อสอง
แล้วมันมีลักษณะความใกล้ชิดเกิดขึ้น
มากกว่าเท่าที่เห็น คุณคลิปบางส่วนชาวบ้านญาติโยมบอกว่าขอเก็บไว้ก่อนนะ ยังเปิดเผยได้ไม่หมดนะ ครับ ค่ะ
เพราะว่าถ้าเปิดเผยหมดเนี่ยเดี๋ยวคนดูจะเห็นเห็นแล้วจะบอกโอ้โหตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เขาบอกว่าพระรูปนี้เป็นถึงอดีตรักษาการเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่ง
ในตำบลแม่ฮีอำเภอปลายจังหวัดแม่ห้องศรฮะ
เนี่ยกำลังดูดวงให้ผู้หญิงสักพักหนึ่งแหม่นอกจากรูปมือแล้ว
กลายเป็นเหมือนยื่นมือเข้าไปถูกเนื้อต้องตัวศรีกาผู้หญิงคนนี้

อกจากนี้ยังมีภาพถ่ายนะคุณเหมือนถอดเสื้อผ้ากันแล้วมีเพศสัมพันธ์กัน

คือเป็นภาพถ่าย อันนี้เป็นภาพถ่ายนะลักษณะเหมือนเปลือยท่อนบนทั้งคู่ล่ะคุณ

มือข้างหนึ่งของเขาเป็นพระเนี่ยนะ จับหน้าอกหญิงสาวกอดกันแนบชิดกันแบบนี้
เขาว่าคนเป็นพระก็หอมซ้ายหอมขวาส่วนศรีกาเองก็ยิ้มแย้มแจ่มใส
อกจากนี้นะคุณนะยังมีภาพวงจรปิดอีกภาพหนึ่ง
คุณดูฝั่งซ้ายนะภาพนี้ อันนี้ค่ะ
ที่เห็นพระเหมือนเอาเขี่ยเขี่ยในตู้บริจาคนะคุณ เคลียร์อะไรเหมือนเอาไม้หรือเหล็กแหลมอะไร
เคลียร์เงินคุณเคลียร์เงินเพื่อเอาเงินจากตู้บริจาคของวัดไปใช้
นี่เดี๋ยวมานั่งนะเดี๋ยวจะเห็นนะเห็นมันนั่งนะยองนิดนึงยืดยืดนิดนึงยืดยืดนิดนึง
คุณแล้วก็ใช้กรรมวิธีของเขาบอกไม่ถูกเหมือนกันว่าใช้กรรมวิธียังไง
เหมือนหนีบขึ้นมาเหรอ แต่ได้เงินมาเออเนี่ยครับเขาบอกทั้งหมดทั้งมวลเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
คารวาสญาติโยมบอกยอมไม่ได้ต้องจัดการกับพระรูปนี้นะครับ
ผู้ใหญ่บ้านบ้านแม่เย็นหมู่หนึ่งที่ตำบลแม่ฮีอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนคือผู้ใหญ่จุไรรัตน์
ผู้ใหญ่พร้อมชาวบ้านนำหลักฐานทั้งหมดเข้าร้องเรียนต่อพระครูอนุสารปุญญาคม
ท่านเจ้าคณะอำเภอปลายนะเพื่อให้เอาผิดทางวินัยสงฆ์กับพระรูปนี้นะครับ

แล้วก็มีการนัดเจอหญิงสาวในสถานที่ที่ไม่เหมาะสม

รวมถึงการถูกเนื้อต้องตัวแบบแนบชิดให้ผู้หญิงเข้าไปแบบนี้
ซึ่งถือว่าเป็นอาบัติขั้นสูงสุดถึงขั้นปราชิกได้
เบื้องต้นท่านเจ้าคณะอำเภอปลายนะได้รับทั้งภาพทั้งคลิปที่เป็นหลักฐานเอาไว้นะฮะ
แล้วก็จะมีการหาบรือมีการรายงานให้ท่านเจ้าคณะจังหวัดแม่ห้องศรได้ทราบ
และมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
จากพยานหลักฐานที่ปรากฏรวมถึงพยานแวดล้อม
เพื่อให้สามารถดำเนินการไปตามพระธรรมวินัยและตามกฎหมายต่อไปนะครับ

ไปพำนักอยู่วัดแห่งหนึ่งในตำบลแม่ฮีนี่แหละ แล้วก็เดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่
คาดว่าจะไม่ยอมศึกหรือรับผิดใดทั้งสิ้นนะฮะ

ลักษณะท่าทางคล้ายกันเลยคือรูปร่างคล้ายกัน

แต่ทีนี้พอไปถามท่านท่านบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่คน

อาตมาไม่ใช่พระในคลิปนะอาจจะมีการเข้าใจผิดกัน
เรื่องนี้ยังต้องอยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบอยู่นะคุณนะ เออกลายเป็นข่าวที่จะ ค่ะ